นอกจากนี้นะครับในโลกโซเชียลเขายังมีการโพสต์
ทั้งเรื่องราวของสาวประเภทสองที่เล่นน้ำแบบเต็มที่
แล้วก็ปล่อยให้ผู้ชายจับหน้าอกด้วยนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ภูเก็ตนะครับเรื่องของการไม่ใช้น้ำในการสาด
แต่ใช้สีทาบ้านในการสาดแล้วก็สาดไปใส่รถเบนส์
รถเบนส์เขาบอกว่าโอ้โหมันขัดสีไม่ออกแล้วนะฮะ
ดูทั้งสองเรื่องนี้กันไปดูคลิปแรกก่อน
โพสต์โดยเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าแม่นายการะเกด
นี่แหละครับสาวประเภทสองกำลังเต้นบนท้ายรถกระบะ
มีการสาดน้ำเล่นสงกรานกันอย่างสนุกสนาน
และตัวพวกเธอเองก็ใส่เพียงเสื้อเกาะอกและกางเกงขาสั้น
เสียงกรี๊ดกราดแบบนี้เสียงหนุ่มที่โอ้โห
ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็หนุ่มเข้าไปสาดน้ำ
ตัวสาวประเภทสองเองเธอก้มตัวลงมา
จนเสื้อหลุดและชายหนุ่มก็จับหน้าอก
เธอหันมายิ้มแย้มด้วยความสนุกสนานนะ
ก่อนที่มีชายอีกคนนึงเดินมาต่อคิวขอจับหน้าอกเช่นกัน
สาวประเภทสองคนนี้ก็ก้มตัวให้จับเช่นเคย
โดยไม่ได้อายหรือว่าสะทกสถานนะฮะ
ทั้งนี้ผู้โพสต์ไม่ได้ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนนะครับ
แต่มีคลิปเรียบร้อยตำรวจตามได้นะฮะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นควันหลงเทศกาลสงกราน
เฟซบุ๊คของแหม่มโพดำเขาโพสต์ไว้สภาพรถเก๋งของหญิงสาวคนหนึ่งคุณ
ลักษณะเหมือนแป้งไหมคุณ เหมือนแป้งดินสอพองไหมเป็นจุดๆ
ผสมน้ำแล้วเขาสาดกันมาแต่จริงเนี่ย
เจ้าของรถบอกมันล้างไม่ออกค่ะคุณ
เพราะว่าน่าจะเป็นสีทาบ้านนะครับ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนพิเรนใช้น้ำมันเบรกมาสาดใส่รถ
ทำให้สีของรถหลุดเป็นรอยรอบคัน
อันนี้น้ำมันเบรกก่อนอีกคันหนึ่งโดนสีทาบ้าน
น้ำมันเบรกโดนคันสีดำคันนี้นะครับ
แล้วก็แหม่มโพดำเขาระบุข้อความบอกว่า
ช่วงสงกรานเพื่อนน้องคนพิเรนเอาอะไรมาสาด
และใช้มือมาลูบรถเพื่อนเดาว่าน่าจะเป็นน้ำมันเบรก
สีเลยหลุดลอกไม่ได้ติดกล้องหน้ารถซะด้วย
เพื่อมีคนโดนเหมือนกันแล้วมีกล้องมาช่วยเป็นพยานหน่อยนะคะ
สงสารเพื่อนมากถ้าจะหมดไปหลายตังค์
ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่โดนสีทาบ้านเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์ลักษณะคล้ายกับน้ำมันเบรกเนี่ยฮะ
ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกราย
บอกว่ารถเบนท์ถูกสีทาบ้านสาดใส่รถ

มันไม่ใช่ดินสอพองนะเอาไปมือลูบๆมันไม่ออกอะค่ะ

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเขาบอกว่าบนถนนจากสนามบินภูเก็ต

เป็นถนนสายหาดในยาง

เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงรถที่มันอาจจะติดในช่วงเทศกาลสงกราน
แต่ปรากฏว่าไปเจอน้ำแบบนี้นะครับ

ก็เอาที่ปัดน้ำฝนปัดเรียบร้อยแล้ว
ช่วงนั้นก็ยังหลุดอยู่นะเพราะมันยังไม่แห้ง
แต่สักพักพอมันแห้งเขาพยายามไปขัดออกเหมือนกัน

รถเป็นด่างทั้งคันเลยนะครับทั้งกระจกทั้งตัวเครื่องเลยนะฮะ

ใช้น้ำล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกเหมือนกันนะครับ
ระบุว่าถูกสาดด้วยสีใส่รถเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่ารายนี้ถูกสีน้ำมันสีส้ม
ก็แน่นอนฮะเป็นจุดด่างแบบนี้นะครับ
รถเสียหายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ
ถือว่าเป็นความคึกขนองในการเล่นสงกรานที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก
ผู้โพสต์เขาก็โพสต์บอกโอ้อย่าทำแบบนี้เลยมันเดือดร้อนนะครับ